ตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะคดีไอซ์หีบเหล็กนายอภิชัยองค์วิสิต
ผู้ต้องหาวัยสี่สิบปีที่ไม่ต้องเท้าความกันเยอะนะคะเราตามมาตลอด
ตอนนี้ไอซ์อยู่ในเรือนจำระหว่างการฝากขังถูกดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติด
เรื่องของปืนเรื่องของการฆาตกรรมน้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองปี
พบศพฝังดินอยู่ในพื้นที่บ้านบ้านของในไอซ์เพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
ทีนี้ค่ะปัญหาก็คือมีกี่ศพกันแน่ที่อยู่ในบ้านของในไอซ์
คือนอกจากศพของน้องกุ๊กกิ๊กที่ฝังดินอยู่นะคะอย่างน้อยคือสองศพที่เจอเป็นโครงกระดูกมนุษย์ในบ่อน้ำ
แต่ทีนี้ค่ะปัญหาก็คือ มีข้อมูลเพิ่มมาว่าเป็นไปได้ที่จะมีศพเพิ่มเติมโดยเฉพาะใต้ต้นมะม่วง
ที่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เป็นข่าวแรกเลยมีเพื่อนของในไอซ์เป็นคนให้ข้อมูลกับตำรวจ
ว่ามีศพอยู่ใต้ต้นมะม่วงและมีศพอยู่ในน้ำทีเนี้ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวรอหลักฐานเพิ่ม
อาจจะขอไปตรวจค้นภายในบ้านของในไอซ์เพิ่มเติม แต่คุณผู้ชมคะเรามีข้อมูลเพิ่มมา
อันนี้เป็นข้อมูลจากผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้เสียหายเคยถูกในไอซ์หลอกไปที่บ้าน
ที่ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ข่มขืนเธอ
บอกว่ามีหลักฐานชัดเจน
ผู้เสียหายคนนี้นะคะบอกว่าถูกในไอซ์ข่มขืน
ธันวาคมปีที่แล้วนี่เองค่ะ

บอกว่าเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เธอข่มขืนแล้วนะคะ
เธอมีคลิปเสียงแล้วเราได้คลิปเสียงนี้มาเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ฟัง
เธอเล่าให้ฟังว่าพอเธอถูกข่มขืนเสร็จ
ในไอซ์ออกจากห้องไปไปเสพยา
อาศัยจังหวะในไอซ์เผลอ
เอาโทรศัพท์มาส่งไลน์ โทรหาเพื่อนให้เพื่อนมาช่วย
แต่จังหวะนั้นในไอซ์เดินกลับเข้ามาพอดี
แล้วเห็นเธอโทรศัพท์อยู่ต่อว่าเธอค่ะ
พูดประมาณว่าพี่ไม่ให้ใครมาเจอหนู
เธออยากทำอะไรเธอทำเลยเอาที่เธอสบายใจเลย
แต่พูดในลักษณะดุดันต่อว่าเธอนะคะ
แล้วก็บอกให้เธอวางสาย แล้วก็ถามย้ำอีกว่าวางหรือยังวางหรือยัง
เธอก็เลยร้องไห้แล้วก็บอกว่าวางสายแล้ววางสายแล้ว
ไอซ์ก็ยังย้ำอีกว่าวางหรือยังทำไมยังไม่วางอีก
แล้วสายโทรศัพท์ก็ตัดไป
แต่คุณผู้ชมคะจังหวะตรงนั้นนะคะ
สามารถบันทึกเสียงเอาไว้ได้ด้วยนะคะ

ลองฟังคลิปเสียงนี้ดูเสียงอาจจะเบาหน่อย
แต่เดี๋ยวเราจะมีทรัพย์เป็นคำพูดเป็นตัวหนังสือให้ด้วยนะคะ

พี่ไม่ได้ทำอะไรเธออยู่แล้ว เธอทำอะไรเธอทำเลย ให้เธอสบายใจเลย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล วางแล้ววางแล้ว รู้ว่ามัน พี่ไม่พี่ไม่ได้ทำอะไรเธออยู่แล้ว เธอทำอะไรเธอทำเลย ให้เธอสบาย

ฮัลโหล ฮัลโหล วางแล้ววางแล้ว
ฮัลโหลที่ดังหน่อยก็คือปลายสาย
เธอก็เอาหลักฐานนี่แหละคลิปเสียงนี่แหละไปแจ้งความกับตำรวจด้วยนะคะ
บอกว่าอยากจะให้คนที่เคยตกเป็นเหยื่อตกเป็นผู้เสียหายไปแจ้งความ
เพราะว่าเหยื่อหลายรายมันต่างกันต่างวาระ
ถ้าถูกจับถูกดำเนินคดีหลายคดีเนี่ยมันจะเพิ่มโทษไปเรื่อย
ค่ะใช่ ถึงเวลาพาขึ้นรถพอเจอตัวอ้าวหน้าไม่เหมือนกับรูปโปรไฟล์ที่ติดต่อทางสังคมออนไลน์มาเลย
แล้วก็ไปแวะที่อู่รถที่หนึ่งแต่เธอไม่ได้ลงจากรถ
ขอลงรถก็ไม่ยอมเอาปืนมาขู่พามาที่บ้านแล้วก็ข่มขืน

เธอก็ให้คลิปเสียงให้ผู้สื่อข่าวของเราได้ฟังว่าวันนั้นเธอบันทึกไว้ได้ช่วงเวลาตรงนั้นพอดีเลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปที่บ้านในไอซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านอยู่ที่สุดซอยเพชรเกษมสี่สิบ
เนื้อที่กว้างใหญ่ภายศาลยี่สิบไร่ใช่มีโรงพิมพ์เก่าด้วยนะฮะ
ต่างในบ่อน้ำในพื้นที่บ้านในไอซ์บ่อน้ำนี่ก็สองไร่นะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ของอาสามูลนิธิร่วมกระตันอยู่นะครับ
ที่ได้คุยด้วยคือนายอนุสรพงเกษานะครับ
ซึ่งให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ทางทีมเจ้าหน้าที่ได้เคลียร์พื้นที่บ่อน้ำที่พบโครงกระดูกเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้ทำการงมหาชิ้นส่วนกระดูกชิ้นส่วนของมนุษย์ทุกซอกทุกมุมของบ่อน้ำหมดแล้ว
เนี่ยฮะลงสแกนเรียบร้อยหมดแล้วเคลียร์ทั้งพื้นที่เลย
ถ้าลงใหม่อีกรอบ ถามว่าจะเจออะไรอีกไหม ก็อาจมีความเป็นไปได้ที่จะพบกระดูก
แต่อาจจะเป็นพวกชิ้นส่วนเล็กที่ยังฝังอยู่ใต้โครน
คือหลายหน่วยงานช่วยเหลือกันมีพยานมาชี้จุดที่ชัดเจนว่าเจอตรงนี้ตรงนี้
งมลงไปแล้วก็เจอและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความเชื่อ
เพราะก่อนปฏิบัติภารกิจนะครับเขาได้จุดทูบเก้าดอกเพื่อขอเจ้าที่ให้เปิดทาง
และก่อนลงน้ำทุกครั้ง ก็จะไหว้ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคน ไม่ได้รับอันตราย
และทุกครั้งที่มีการขอให้เจ้าที่ให้เปิดทางให้เสร็จภารกิจแล้ว
ก็จะมาจุดทูบขอบคุณเจ้าที่ที่เปิดพื้นที่จนสามารถปิดภารกิจได้นี่ฮะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถือว่าปิดภารกิจอย่างเต็มเรียบร้อยไปเลยนะครับ
ก็เลยยังไม่ได้จุดทูปปิดทางจุดทูปขอเปิดทางเอาไว้
เสร็จภารกิจก็จุดทูปขอบคุณแต่ยังไม่ได้จุดทูปปิดทาง
นะฮะอันนี้เป็นความเชื่อของทางเจ้าหน้าที่ของร่วมกระตันยูที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
การค้นหาครั้งก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่ของทางร่วมกระตันยูบอกว่าที่เห็นหากันเนี่ย
ถ้าจะต้องค้นก็ต้องรอคำสั่งจากตำรวจนะครับตอนนี้ทุกคนก็พร้อมช่วยเหลือให้ความร่วมมือกับตำรวจอยู่แล้วนะฮะ
โอ้โหนี่ยังมีอีกสองบ่อเนี่ย ใช่แต่มันก็ต้องมีหลักฐานที่ขอหมายค้นแล้วก็เข้ามาค้นไง
ทางทีมอาสาร่วมกระตันยูยังไม่ได้รับคำสั่งจากตำรวจให้ไปค้นใต้ต้นมะม่วงนะครับ
ขึ้นมาจากดินในไอซ์ฝังดินเอาไว้ พยานมาชี้จุดว่าฝังไว้ตรงไหนตรง
ไหนนะแต่ถ้าจะสังเกตจริงจริงแล้วเนี่ย
ในไอซ์ต้นมะม่วงเนี่ยเยอะมากมากกว่าห้าสิบต้นนะ
จะว่าไปศพน้องกุ๊กกิ๊กก็ใกล้ต้นมะม่วงอยู่เหมือนกัน
ค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
พยานเขาให้เบาะแสกับตำรวจ ที่บอกว่ามีศพฝังใต้ต้นมะม่วง
อาจจะเป็นเคยเห็นเป็นกรณีน้องกุ๊กกิ๊กก็ได้
หรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะครับถ้าต้องค้นทุกต้นจริงเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหคงต้องใช้เวลานานมาก ใช่ใช่
ภารกิจเราเริ่มนะครับเราก็จุดพูดบอกนะครับว่า
เราจะทำงานในพื้นที่ตรงนี้เราขอให้ความปลอดภัย
ขอให้ภารกิจรู้ร่วงได้ด้วยดีขอให้เราเจอในสิ่งที่เจ้าที่ให้พบนะฮะ
แล้วถ้าเกิดเราทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเรา
ภารกิจเราเสร็จแล้วนะครับขอลูกทุกคนปลอดภัยอะไรประมาณนั้นนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีแต่ละสถานที่ แต่ว่ายังไม่ทำพิธีเรียกว่าขอปิดใช่ไหมฮะที่ว่าขอจุดธูปขอปิดอะไรเนี่ย
ยังครับยังรอเจ้าที่ว่าทางที่บอกว่าโอเค
จบภารกิจนะครับเดี๋ยวเราก็จะรวมตัวกันมาไหว้อีกที
เพราะเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรลงไปบ้าง ส่วนประเด็นความเชื่อที่ว่า
ทำไมถึงเจอเฉพาะวันพระกับวันโกนเท่านั้นวันอื่นมาหาไม่เจอนะฮะ
ทีมกู้ภัยบอกว่าก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน
เริ่มตั้งแต่เก้ามกราคมนะครับวันนั้นไปขุดดิน
แล้วก็พบศพน้องกุ๊กกิ๊กถูกฝังดิน
เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสองเป็นวันพระนะ
มกราคมที่หาในน้ำเนี่ยนะครับ
ไปพบโครงกระดูกมัดกับประตูเหล็กถูกถ่วงเอาไว้
เป็นวันแรมเจ็ดค่ำเดือนสองซึ่งเป็นวันโกนนะฮะ
วันที่พระสงฆ์ปลงผมนะฮะ
วันที่สิบเจ็ดมกราคมเจอกระดูกเพิ่มอีก
วันนั้นเจอสองร้อยแปดสิบแปดชิ้นแรมแปดค่ำเดือนสองตรงกับวันพระ
แล้วก็ยี่สิบสามมกราคมนะครับ วันนั้นไปเจอศพ ถูกยัดเอายัดใส่หีบ
แล้วก็ถ่วงน้ำเอาไว้ซึ่งตรงกับวันโกนนะครับ

ก็เป็นความเชื่อที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าก็
ก็แปลกอยู่เหมือนกัน นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับตำรวจด้วยฮะ
ก็บังเอิญตำรวจ พากันไปค้นวันนั้นมีหมายโค้งหมายค้นมามันก็อาจจะตรงพอดีก็ได้ใช่ไหม
แต่ชาวบ้านเขาก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันนะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านของในไอซ์เชื่อว่าในไอซ์เล่นของครับ
แล้วก็มีการสวดมนต์สะกดวิญญาณเพราะก่อนหน้านี้ชาวบ้านบอกว่าเห็นในไอซ์นุ่งขาวห่มขาว
ไปนั่งอยู่ริมบ่อน้ำแล้วก็สวดอะไรก็ไม่รู้พึ่มพำพึ่มพำคือถวายพระ
หรือว่าจะทำอะไรที่เป็นพิธีแบบอย่างถูกต้องก็ต้องเห็นมีมีพระมีพระพุทธรูปมีอะไรนึกออกไหมคะ
ที่ไปนั่งมืดอยู่คนเดียวนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็สวดอะไรก็ไม่รู้อะ
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่ใช่แค่ในไอซ์มีพฤติกรรมแปลกเหมือนคนเล่นของเหมือนสะกดวิญญาณนะ
ป้าเล็กอะค่ะป้าของในไอซ์ที่เลี้ยงดูในไอซ์มาตั้งแต่เด็กแล้วก็ดูแลอพาร์ทเมนต์ของครอบครัวในไอซ์
เพื่อนบ้านบอกว่าก็เคยเห็นป้าเล็ก นุ่งขาวห่มขาว ถือถาด มีของไหว้ใส่ถ้วยเล็กๆป้าเล็กคนนี้นะคะ
แต่ไม่รู้ว่าป้าเล็กไปไหว้อะไร แล้วป้าเล็กเนี่ยนะเดินไปจุดที่มีป่าทึบๆใกล้กับจุดที่เจอศพน้องกุ๊กกิ๊ก
ใกล้กับจุดที่เจอหีบเหล็กก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนบ้านบอกเห็นในไอซ์และป้าเล็กไปทำอะไรแปลกแบบนี้
กลัวคุณผู้ชมจะนึกภาพไม่ออก ทำกราฟิกให้ดูแบบนี้ซะเลยคือเพื่อนบ้านบอกว่า ครับ อ่า
ถ้าไม่มีคาถาไม่มีมนต์ดำสะกดวิญญาณไม่ได้เล่นของในไอซ์จะทนอยู่ในบ้านที่มีศพอยู่ตั้งหลายศพแบบนี้มานานนมได้ยังไง
อันนี้เพื่อนบ้านเขาตั้งข้อสังเกตนะคะ อันนี้เป็นคำบอกเล่ากล่าวอ้างของเพื่อนบ้านนะ
เล็กก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยก็ได้หรือถ้าไปไหว้ก็อาจจะไปไหว้ สิ่งปกติอะไรเรื่อยไปก็ได้ใช่ไหมฮะ

คือเห็นป้าเขาถือถาดแบบนี้ เห็นมันนุ่งขาวห่มขาว นุ่งขาวห่มขาวด้วย อ๋อ อืม แล้วก็ถือถาดไปเขาอาจจะไหว้เจ้าที่หรือเปล่าลุง ศาลเจ้ามันอยู่ตรงเนี้ย แล้วจะเดินไปทำไมโน่นน่ะ
ป่าหลังสวนนั่นล่ะ อ๋อเขามีสุสานข้างในไง
สุสานที่ว่ามีภาพบรรพบุรุษ ไม่ใช่ไปนะไม่ใช่ไปไปสุ
มันไปทางอิ่มทางชายเนี่ย ทางที่เจอ
บ้านที่เขาบอกมานะ

บ้านเขาใช่ไหมเขาจะสวดจะอะไรของเขานะครับทุกผู้ชมครับที่บ้านของในไอซ์เนี่ยมีอพาร์ทเมนต์ด้วยนะฮะ
พ่อแม่เคยหาไว้แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้นะครับ
พ่อเสียชีวิตไปแล้วแม่ไปอยู่ต่างประเทศนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยกับคนที่
บอกว่าส่วนตัวก็รู้จักกับในไอซ์ด้วยนะ
เคยเจอในไอซ์ซึ่งเวลาเจอในไอซ์ก็ปกตินะครับ
ก็ยกมือไหว้สวัสดี
แล้วก็เรียกผู้ที่เขามาเช่าอยู่คนนี้เรียกว่าน้า

เวลาที่ห้องพักเขามีปัญหาแล้วแจ้งป้าเล็กไป
ป้าเล็กก็ไปบอกไอซ์ไอซ์ก็เป็นคนมาซ่อมให้นะ
บางทีไอซ์ก็มาซ่อมให้นะครับ
ไอ้นู่นเสียไอ้นั่นเสียไอซ์ก็มาซ่อมให้
เท่าที่เขารู้จักมาสัมผัสมาเนี่ย
ก็ถือว่าไอซ์ก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
อันนี้คนที่เช่าพาร์ทเมนต์คนหนึ่งบอกนะครับ
แต่พอมารู้ข่าวว่าในไอซ์ถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
แล้วก็มีคดีต่างซุกซ่อนไว้ในพื้นที่บ้านมากมายแบบนี้
โดยเฉพาะเป็นคนร้ายฆ่าฝังดิน ฆ่าถ่วงน้ำเขาตกใจมาก
ส่วนตัวไม่เคยคิดเลยว่าในไอซ์แท้จริงแล้วจะเป็นคนแบบนี้
เพราะไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเลยว่า
ในไอซ์จะโหดเยี่ยมหรือไประรานใคร
เท่าที่เห็น ก็ใช้ชีวิตตามปกตินะ แต่เรื่องพาผู้หญิงมาที่บ้านเนี่ย
อันนี้เขาเห็น ในไอซ์ชอบพาผู้หญิงมาที่บ้าน
เฉพาะตัวเขาเองเขาเคยเห็นพามาสองคนแต่จำหน้าไม่ได้ว่าสองคนนั้นเป็นใคร
ก็ปกติ อัธยาศัยก็ดี ก็ เดินผ่านกันเขาก็ไหว้ผมตลอด
แล้วก็เรียกน้า ประมาณเนี้ย น้าครับประมาณนั้นนิ่ง
นิ่งนะก็เฉยเรียบร้อย ถ้าเดินผ่านผมเขาก็ยิ้ม
ก็หวัดดีผมตลอด แม้กระทั่งห้องเขาก็ยังไปซ่อมให้
ขึ้นไปซ่อมเขายังหวัดดีผมเลย ซ่อมเสร็จเอาน้ำให้กินเขาก็บอกขอบคุณมากครับ
ก็ประมาณเนี้ย อืม ตั้งแต่ ที่ผมรู้จักนะ เขาไม่ได้มีพิษมีภัย
แต่มันไม่ได้คุกคีกันไง อ่าคือผ่านกันเนี่ยเขาก็หวัดดีผมตลอด
ผมก็เรียกเสียไปไหน อะไรแค่นี้ประมาณนี้แหละ
เขาก็ไม่เคยว่าจะมีตาขวางใส่ผมหรือว่าจะเหมือนกับอาการที่แบบน่ากลัว
ก็งงอยู่ว่าเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอก็นิสัยดีนี่ว่ะ
ก็ไม่เห็นจะเหมือนกับจะมีพิษมีภัยกับใคร
คือเรายังแบบแทบจะไม่แทบจะไม่อยากเชื่อ อ่าแทบจะไม่อยากเชื่อไง
เฮ้ยเป็นได้เหรอมีก็เดินตามหลังเสียไอนั่นแหละ
ก็โหเสีย สวยนะก็แซวประมาณนั้น
เขาก็หวัดดีผม เปลี่ยนบ่อยไหมเปลี่ยนบ่อยไหมผู้หญิง
เคยเห็นอยู่สองคน
อ่าเขาเรียกเสียไอซ์อืมก็มีสตังค์อะครับ
มีแม่ค้าขายกับข้าวนะครับอยู่ปากซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
ในไอซ์กับอพาร์ทเมนต์อยู่สุดซอยนะ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าหลังจากมีข่าวว่าพบโครงกระดูกในบ้านในไอซ์
ร้านของเธอนี่โอ้โหได้รับผลกระทบหนักมาก
คนในซอยย้ายออกกันหลายคนนะที่อยู่ใกล้บ้านในไอซ์เนี่ย
คนที่พักที่อาศัยที่อพาร์ทเมนต์ก็เริ่มทยอยย้ายออก
ส่วนใหญ่จะเป็นห้องที่มีระเบียงหันออกไปทางบ่อน้ำ
ที่พบโครงกระดูกมนุษย์พอดี
คนที่ย้ายออกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่กล้าอยู่เพราะกลัว
คือ ออกมาคุณเขียนมาสอน ก็เห็นบ่อน้ำทุกวันทุกคืน
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้นี่โอ้โหเจอโครงกระดูกแบบไม่รู้เท่าไหร่อะ
แล้วในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดก่อนหน้าที่จะมีการพบโครงกระดูกนะครับ
ซอยเนี่ยค่อนข้างคึกคักแม่ค้าเขาบอก
ดึกแค่ไหนร้านเธอก็ขายของได้ตลอดเวลา
แต่ตอนนี้ฮะโอ้โห พอกลางคืนนี่คนเข้าบ้านนอนกันหมดเงียบเลย
วันนั้นก็ขนของไปตอนกลางคืนอะสองรถแต่เขาย้ายไปอีกฝั่งนึง
อีกคนนึงก็ย้ายไปสี่สี่สี่หนึ่งซอยสี่หนึ่งค่ะ
ลูกค้าหนีหนีหมดเลย
คล้ายกับว่าตอนกลางคืนมันเงียบไงค่ะไม่ค่อยมีคน
เดินกลางคืนนี้เงียบกิ๊บเลยในซอย
เขาบอกตอนคืนมาเขาเงียบ เขาจะอาจจะหลอนมั้ง เขากลัวเนอะ
เขาก็บอกว่าตอนกลางคืนมันเงียบไง หันไปอย่างนี้เขาก็ไม่กล้ามองเนอะ
เขาก็เลยออกไปอยู่ที่อื่นเข้ามาดึกดึกเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยคือจะมีคนนั่งตามถนนใช่ไหมตอนนี้ไม่มีเลยค่ะเงียบกิ๊บ

เราก็ไปได้ข้อมูลมานะครับว่าแล้วเขาออกแล้วเขาไปไหนกัน
บางทีก็จำเป็นต้องทำงานอยู่แถวนี้นะฮะ
มีหอพักอยู่หอหนึ่งอืมที่หอพักนี้บอกว่าเนี่ย
จากหอบ้านในไอซ์มาอยู่ที่นี่หลายห้องเลย
ก็สามสามห้องมั้ง สามห้องก่อนหน้านี้ประมาณสักสักสี่วัน อืม
วัน ผมก็ย้าย ส่วนใหญ่คนที่ย้ายอาจจะเป็นคนที่ ระเบียงหันไปทางนั้น ฝั่งโน้น ฝั่งสระนะ มันหลอนนี่โอ้โห ออกไปกลางคืนมันก็ เราผู้ชายเองก็ยังก็ยังหลอนๆเลยนะ มืดๆนะออกไปตากผ้า ค่ะ อืมทีนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะไหนก็ไหนต้องขออนุญาตเชื่อมไปถึงการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลสักนิด
หนึ่ง คือที่ต้องเชื่อมก็เพราะว่าเมื่องวดที่แล้วอะค่ะ เมื่อสิบเจ็ดมกราคมอะค่ะรางวัลที่หนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสี่ ทำไมฮะ ครับ อ่าครับ
แล้วคุณผู้ชมคะทะเบียนรถของไอซ์หีบเหล็กอืมทะเบียนรถคือห้าเก้าเจ็ดสี่เอ๊ะ
ถ้าเราซื้อลอตเตอรี่มันจะถูกไหม
ก็ถูกฮะแต่คุณเขียนมาสอนคงไม่ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ถ้าคุณเขมสอนถูกเจ็ดสี่เนี่ย คุณไปคนละทางกับผมแล้วล่ะครับ
ไม่แต่ต่อให้แบบไม่ได้ถูกแบบลอตเตอรี่แบบถูกต้องนะ
แต่มันตรงไงประเด็นคือมันตรงไงคุณภาคภูมินึกออกมา

คนก็เลยเฝ้าไงเผื่อจะออกงวดนี้ไงหนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ

อ้าวทะเบียนรถก็ห้าเก้าทำไมเลขมันตรงกันแบบนี้
แล้วบ้านบ้านเขาหลังใหญ่เขาก็คงจะมีหลายทับหลายทับเนี่ย

ใช่ก็เลยไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า
ถ้าออกก็ ขอให้เป็นสลากินแบ่งรัฐบาล
ใช่ครับต้องซื้ออย่างนั้นฮะถึงจะถูก
ถูกต้อง แม่ผมก็เอาซะหน่อยกันแล้วกัน